นี่แหละคุณผู้ชมรอไม่เปลี่ยนช่องไปไหนเลย
รอดูของดีที่ว่านี่มันดีจริงเหรอ?

มือกับแขนคุณผู้ชมเป็นสีเดียวกันหรือเปล่า
ก็ไม่แต่ใกล้เคียงคือมืออาจจะค้ำหน่อย
เพราะมันโดนแดดแต่แขนบางทีอยู่ในเสื้อ

แต่มันจะคล้ำสักขนาดนี้เลยเหรอ
ดูหน่อยค่ะภาพที่จะเอาให้ดูนี้เป็นภาพถ่ายหน้างานศพนะ

แล้วไอ้ตรงเนี้ย มือตรงนี้คุณผู้ชม ให้ดูภาพกว้าง อืม
น้องที่นั่งอยู่อันนี้น้องเขาผมอาจจะสีกลืนกับเสื้อของพ่อหน่อยนะ

ตรงเสื้อชมพูชมพูเสื้อกันหนาวของน้องน่ะ
มือพ่อป่ะ มือพ่อป่ะสีเดียวกันไหมคุณผู้ชม
ถ้าเป็นมือคุณพ่อแสดงว่ามือพ่อต้องไปโอ้โหไปคลุกหรือไปจับอะไรมา

คือแบบอาจจะแบบคล้ำมากเลยอะ ทีนี้มันก็เลยมาเป็นคำถามไง
ว่าเอ๊ะตำแหน่งอะมันอาจจะใช่ ดูภาพกว้างอีกทีหนึ่งได้ไหมคะทีมงาน อ่า
ภาพกว้างที่เห็นเนี่ยตำแหน่งมือพ่อน่ะมันอาจจะใช่ว่าแบบเออเข้ามาตรงใต้รักแร้ลูก
ใช่แล้ว เออเออแล้วสีอะ นี่ไง ไม่ใช่ ไม่น่าใช่
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นวันที่สามพฤศจิกาค่ะ
ช่วงเย็นนะหกโมงครึ่งที่วัดยางน้อยค่ะอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
แขกเขาก็มาถ่ายรูปกันต้องบอกว่าครอบครัวนี้ก็รู้จักกับคนตายนะ
คนตายเนี่ยคือช่างต้อนายนพรัชพัฒน์ใหม่อายุสี่สิบเอ็ดปีค่ะ
เขาเป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ก็ในหมู่บ้านนั่นแหละ
ช่างต้อเสียชีวิตจากเส้นเลือดในสมองแตก ทีนี้พอถ่ายภาพหน้าโลงศพเสร็จอืม
เอามาดูอุ๊ยมาเปรียบเทียบกันคุณผู้ชมขออภัยค่ะ
ทางขวามืออาจจะสงสัยว่าแล้วนั่นคือคืออะไรอะนั่นคือมือช่างต้อจริง
มือผู้เสียชีวิต ใช่ แล้วเอามาเปรียบเทียบให้ดูว่าเอ๊ะใช่ไหม
สีมันอาจจะคล้ำคือปกติสีของสีผิวของคนตายมันก็จะคล้ำขึ้นอยู่แล้ว
ทีนี้ชาวบ้านเขาเห็นภาพนี้เขาบอกว่ามือนี้เป็นมือของช่างต้อ
เพราะว่าก่อนหน้าช่างต้อก็จะมาหยอกกับเด็กโอ้โห
ดูทีมข่าวของเราพยายามแบบ เออ พยายามสลับให้เห็นเอามาวางซ้อนกันแบบนี้เนี่ยนะคะสลับสลับ ครับ
นักข่าวของเรานะไปเจอน้องผู้หญิงเสื้อชมพูคนนี้
เราขอเรียกว่าน้องขนุนละกันอายุห้าขวบค่ะ
ถามหนูหนูคิดว่าเป็นมือของช่างต้อไหมลูก
น้องจะตอบว่ายังไงเดี๋ยวลองฟังเสียงน้องแล้วกันค่ะ
คิดว่าเป็นมือของช่างต้อใช่ไหม

แล้วไม่ใช่เหรอครับ เขาเสียไปแล้วค่ะ อืม คิดแต่ว่าน้องขนุนก็สนิทกับช่างต้อใช่ไหม อืมคิดว่าช่างต้อมาหาหนูใช่ไหม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นี่ไง น้องก็เชื่อว่าเป็นมือของช่างต้อจริง ๆเออน้องไม่ได้กลัวนะ แล้วแล้วน้องก็คิดว่าน่าจะเป็นช่างต้อมาก่อนเนี่ยแหละ น้องบอกใช่ค่ะ อ่า
ไปคุยกับคุณยายของน้องขนุนบ้างละกันค่ะ
คุณยายเล่าให้ฟังปกติช่างต้อเนี่ยนะจะสนิทกับคนที่บ้านเหมือนกับนับถือกันเป็นลูกเป็นหลานแหละ
ตอนที่ช่างต้อมีชีวิตก็จะมากินข้าวกินเหล้าที่บ้านตาเนี่ยประจำเลย
แต่ทีนี้ตอนที่คุณยายของน้องขนุนเห็นภาพเนี่ยนะ
ยายก็บอกว่าโอ้ฉันก็รีบไปทำบุญกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับช่างต้อเลยเพื่อให้ไปสู่สุคติ
เพราะว่าก็กลัวแหละว่าเอ๊ะไม่รู้ว่าช่างต้อยังห่วงหลานหรือเปล่า เลยมาในรูปแบบนี้ อืม
ทีมข่าวของเราค่ะเมื่อกี้ทำภาพเปรียบเทียบให้คุณผู้ชมได้เห็นแล้วใช่ไหมคะ
บางคนอันนี้ดูคอมเมนต์ของคุณผู้ชมนะ
หลายคอมเมนต์ก็บอกมาบอกว่าเอ๊ะ

คือตำแหน่งมันใช่ แต่สีอะ เออ

มีคุณผู้ชมท่านหนึ่งเขาบอกว่าหรือว่าเพราะ

บังแสง บังแสงก็เลยทำให้
เงามันดูมืดหน่อยมือคุณพ่อดูมืดแต่ว่ามัน

ใช่อย่างคุณรุ่งโรธก็บอกว่าแขนแขนพ่อใช่แหละ

เอางี้คุณผู้ชมเรื่องแบบนี้

ทรงมันจะเปลี่ยนเลยนะ อาจารย์ออส อะพอพูดอาจารย์ออสมาปั๊บ
ทรงจะไปทางไหนอะ เออแต่แต่อยากแต่อยากจะฟังนะรู้ว่าเปลี่ยนแหละ
แต่อยากจะฟังว่าเหตุผล แต่แต่แต่รอบเนี้ย
ผมฟังดูอาจารย์ออสดูแบบ ไม่ไม่ฟันธงนะ
อ้าวเหรอ เออ แต่ แต่ทิศทางที่อาจารย์ออส
ทั้งสองช้อยที่อาจารย์ออสบอกก็ไปในหลักวิทยาศาสตร์หมดแหละ
หนึ่งของอาจารย์ออสคือกล้องมือถือ error หรือเปล่า
อันนี้หนึ่งนะ อีกอันหนึ่งคือสอง
มือพ่อไปทำอะไรมาจนมือเลอะหรือเปล่า
มันก็เลยเป็นคนละสีแต่สิ่งที่อาจารย์ออสบอกแน่น่ะ
คือไม่ใช่มือปริศนาไม่ใช่มือของผู้ตายแน่นอน

ก็ไม่มือถือเออเรอร์ก็คือมือพ่อเด็กอาจจะไปเปื้อนอะไรมา